คุณผู้ชมมาพูดถึงเรื่องราวของความสวยความงาม
เป็นผู้หญิงอย่างดิฉันอย่างเราเนี่ยนะ
มันก็ต้องแบบรักสวยรักงามอยากซื้อเสื้อผ้า

จริง แล้วถ้าเกิดว่าสัตว์ก็อยากรักสวยรักงามเหมือนกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงอะคะ
มเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ
เฮ้ย น้องใบตองนี่มันลิงจริงๆใช่ไหม ทาเล็บเลย
ใช่ค่ะลิงจริงนะจ๊ะ แล้วลิงตัวนี้เจ้าจ๋อตัวนี้มันก็ดูจะรักสวยรักงามกับเขาด้วย
มันยอมไม่ได้ไงคือมนุษย์เนี่ยยังแต่งหน้าทับปากทะเล็บได้
น้องจ๋อก็ขอสวยด้วยได้ไหมนั่งแบบชิวอะนั่งสบายนั่งตาปลือทาเล็บสีชมพู
มีทาเล็บด้วยนะ ค่ะใช่เดี๋ยวดูทาเสร็จเนี่ยคนกับลิงอะไรจะปังกว่ากัน
เล็บน้องเรียวยาวสวยเหมือนกันนะคุณชนะนะ แล้วดูดูนี่นี่
แล้วก็ยอมใจในความนั่งนิ่งแล้วให้มนุษย์ทำคุณดูเล็บน้องเล็บยาวเชียร์เนี่ยคือเราไม่ค่อยได้เห็นภาพแบบนี้นะคุณชนะ
แต่คุณลองดูหน้ามันดีมันอาจจะกำลังบอกว่า อยากทำอะไรก็ทำเอาที่ สบายใจสบายใจ

ไม่แน่ใจเพราะว่าดิฉันก็ไม่เข้าใจลิง
เหมือนกัน ก็อย่างนี้
เอาเลยเอาเลยเอาที่สบายใจเลย
อย่างนี้ อาจทำอาจจะชอบ
หลังจากนั้นก็คือเดินเข้าร้านทำเล็บตลอด